บอล ไอ้เด้ง ไอ้บอล

กันหรือไง

เขาบอก

นี่แกยัง

ไหม้ป่ะ ใช่ป่ะ

พ่อตาย

พ่อแม่

นะ เออ ว้า ไม่ใช่ยา

จะมาหล่อดอก นี่

เด้เด้เด้ คนเราต้อง

ใช้มาเลยใช้มาเลยทำของเจ๊แตกใช้มาเลย

ไม่เป็นไร

แต่แค่นี้ ไม่ต้องไปรบกวนพ็อป เออ

ก็ใช้น้ำลายพี่ลงไง

แต่โอ้โหเหนียวแน่นทนนาน

ไม่ออกแล้ว โอ้โห

หัวหน้าขึ้นแล้วลงเลย เออ
เดี๋ยวไอ้หนึ่ง นี่ตกลง ฮะ

ดี เดี๋ยวนี้โอ้โหสมองสมองนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
มาซื้อของพักนี้เขาบอกว่าผมเป็นคนพูดกวนๆอะไรเงี้ย

พูดแบบนี้นะมึงพาตัวเข้าไปอยู่ในที่อันตรายเข้าใจไหม

มาก้มมาช่วงเนี่ยเนี่ยช่วงช่วงซีรีบ้าโมโเนี่ย หัวนี่มันยังไวจริงหรือเปล่า
มันต้องมี ฉลาดไวป่ะความไวอะ
ความไวต้องมีตื่นตัวอยู่แบบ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

นี่มันเป็นดาราอย่าไปยุ่งกับมัน อ๋อ นี่ความไวพี่ นุ้ยดูจับปุ๊บ ดู หัวไหล่อย่างหัวและหัวไหล่ หัวไหล่หัวไหล่หัวไหล่หัวเออ อ่าพี่ลงลองดู เล่นเลย บอลต้องเล่น ดู ลอง นี่ความไวพี่ โชว์ นี่ ไวนะ โอเค โอเค เอาละ ดอกแรกมาเลยอะ

พี่น้ำตาลประคบได้ยังไง

ดีคือไม่ดี เออโอเค โอ้โห โอ้ไอบอลตบจะพูดภาษาอังกฤษได้คำแล้ว No นี่

ไปบอกมุกเขาก่อน
มึงก็ไม่น่าออกมา เออ พี่ไม่น่าเดินมาให้มันตบเลย มันเล่นกันเอง สิ นี่เขามาเล่น ก็ เล่นกันเองสิ
ไม่บ้าคนทางบ้าน แล้วดูด้วยนะ พี่จ๋า

ใช่ ไม่เอาไม่ ทำไงนะ

ไหมอะไหมเล่น

ไปยืนดูเดี๋ยวมึงซื้อไม่ถูก ไปเลยนะพี่
พ่อพาปูไปที
เดินดีๆลูก
ไปเล่นไป นี่ตกลงมาซื้ออะไรเดี๋ยววันนี้ เน่ง ไม่ใช่ เน่ง

ให้คิดไวทำไวเนี่ยนะ

ไม่ต้องไปกินอาหารเสริมหรอกแค่กินปลา
เฮ้ยกินปลามันช่วยได้เหรอพี่
เรื่องจริงกินปลาแล้วมันคิดไว

เมื่อก่อนฉันรู้ไม่เคยทันเมียเลยอะ

เพราะว่าเมียฉันกินหลายตัว

อ้าวมาถูกที่แล้ว

ซื้อปลาก็ต้องที่นี่ไง

กินปลานินแล้วฉลาดปลานินเนี่ย

พี่อันนั้นนี่ปลาจาระเม็ดสิ

กว่าจะรู้ว่าคำถามข้อแรกของลุงรงคืออะไร
เล่นเอาขำไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย

ต้องมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้
ลุงรงของเราจะตอบได้ผ่านฉลุยหรือตกรอบ
ห้ามพลาดแต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องรอ
คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาตอบกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากเจียงลูกชิ้นปลา
สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำ
สอง เย็นตะโฟลูกชิ้นปลาทรงเครื่องน้ำ
สาม ลูกชิ้นปลารวมลวก
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ไอ้เรื่องแต่งตัวต้องถามไอ้บอลไอ้บอลมันเก่ง เออ
นัดเด็กมาเหรอ เขาจะ เออ เช้านี้แต่งตัว
ชุดนี้มันไม่เหมาะกับพี่ดิ อันนี้มันดูเหมือนลูกจ้างอะ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย เออขอบใจมากขอบใจมาก
พี่อย่าล็อกผมดิ ใส่บ้าน ใส่บ้าน เอาจับ ไปให้ไง